โชคดีเนี่ยเขาเกิดมาจากความฝันนะเขาฝันว่าเจ้าที่เนี่ยบอกว่าให้มาทำบุญ
ให้คุณป้าเนี่ยใส่ชุดสีชมพูไปแล้วจะให้โชคให้ลาบปรากฏว่าได้โชคได้ลาบจริง
งั้นตามคุณป้าไปหน่อยตามไปที่เนี่ยค่ะ
สังเกตไหมว่าอุโบสถหลังนี้เก่าแก่มากๆจริง ต้องยอมรับนะว่าค่อนข้างจะดูชำรุดด้วยแหละ ดูทรุดโทรมนิดนึง
เพราะว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยตอนต้นกรุงศรีเอ่อกรุงรัตนโกสินทร์ สองสามร้อยปีอะ ครับ
นะคะวัดแห่งนี้อยู่ที่วัดกลางเขาตำบลดอนขวางอำเภอเมืองอุทัยธานี
สถาปัตยกรรมโบร่ำโบราณแบบนี้เราก็นานๆทีได้เจอเหมือนกัน และแต่ละที่เนี่ยเขาก็มีเสน่ห์มีเอกลักษณ์แล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ
จากไปดูเรื่องราวความสวยงามของวัดแล้วไปคุยกับผู้โชคดีที่ว่าได้โชคได้ลาบหน่อยค่ะ
ผู้โชคดีที่ว่าคือนางจำรูนเก่งธัญกรรมอายุเจ็ดสิบปีเนี่ยค่ะใส่ชุดสีชมพูสวยเลย
ควงคู่มากับหลานสาวชื่อคุณวิไลเหล่าพักดีนะคะมาขอโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในโบสถ์
ครับ เรื่องของเรื่องก็คือว่าคุณป้าจำรูนเนี่ย บอกว่า ฝันฝัน เห็นเจ้า ที่ นะ งวดต่อไปเนี่ย
เจ้าที่มาบอกให้ป้าจำรูนใส่ชุดสีชมพูมาหาแล้วจะโชคดี ถามว่าทำไมคุณป้าถึงเชื่อง่ายๆอย่างนี้
นั่นดิเอาก็ก่อนหน้านี้คุณป้าเคยมาขอเลขเด็ดที่นี่แล้วก็ได้รับโชคมาแล้วไง
ก็เลยเชื่อถือศรัทธาพองวดนี้เข้าไปค่ะคุณป้าขอจุดทูบเลย
จุดทูบไหว้ไหว้ตรงฐานเสมาโบราณภายในโบสถ์แล้วปรากฏว่าทูบเสียงไทยปรากฏมาเป็นแบบนี้
อาจจะดูยากหน่อยแต่พอจินตนาการได้แต่คุณป้าเนี่ยยังมีอะไรเด็ดมาเล่าให้เราฟังอีก
ฟังจากปากคุณป้าโดยตรงเลยค่ะ นี่แหละครับ อันนี้เหรอ อันแรกแค่ของอันนี้ได้ สองหกหนึ่งค่ะ
คุณป้าพูดชัดเลย สองหกหนึ่งเอาสักสองถ้วนได้ไหมคนกันเองขอสองถ้วนนะ
พี่มันไม่ได้อะไรเลย โอ้โหแต่สองหนึ่งมันเป็นเศษเอางี้แล้วกันไหนๆมาไกลเอาสองสองสองร้อย
ลดไม่ได้จริงดิ คุณจะมาต่ออะไรกันตรงนี้ เออมันไม่ใช่มาต่อซื้อของ
เห็นยังไงคุณป้าเขาก็เชื่อตามนั้น ด้านในค่ะไปขอโชคกันต่อกับจอมปลวก อ่าส่วนนี้ด้านในนะ
จอมปลวกนี่ขึ้นบริเวณฐานพระประธานค่ะ ครับ แล้วก็ยังมีนกมีสิงสาราสัตว์อาศัยอยู่มากมาย

นะคะเพราะว่า ไม่แน่ เออไม่เอา

อยากให้คุณผู้ชมไปเห็นกับตาเหมือนกัน
เพราะเขาว่าที่นี่เนี่ยนะคะก็ให้โชคให้ลาบเหมือนกัน
ถ้าใครเชื่อเรื่องนี้แล้วทำสบายใจก็ว่ากันไปนะคะ
เพราะว่าการไปขอโชคกับจอมปลวกบริเวณฐานพระประธาน
เขาบอกว่ามีคนโชคดีมาแล้วมีพระพุทธรูปด้วย
น่าจะเป็นปางนาคปรกไหมคะ

คุณป้าบอกเห็นหลายอย่างเลยนะฮะขอไม่บอกแล้วกัน
เพราะว่าสายตาแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แล้วแต่ความเชื่อให้เชื่อให้ดูให้คิดกันเอาเองแล้วกันนะคะ